ไปดูเรื่องของคลิปอุบัติเหตุซ้ำซ้อนค่ะ
สร้างความสะเทือนใจให้กับโลกโซเชียลนะคะ
และคลิปนี้ก็ยังถูกแชร์ต่อกันจำนวนมาก

เป็นการทะเลาะวิวาดกันระหว่างประชาชน
คนธรรมดากับคนที่เขาอ้างว่าเป็นตำรวจผู้รักษากฎหมาย
แน่นอนว่าในสังคมโลกโซเชียลก็มีการวิพากษ์วิจารณ์กันไปต่างๆนานาถึงเหตุการณ์นี้ค่ะ

เสียงทะเลาวิวาสของชายหนุ่มทั้งสองคนต้องยุติลง
หลังมีตำรวจขี่รถจักรยานยนต์เข้ามาห้ามอารมณ์โมโหของพวกเขาทั้งคู่
ก่อนจะขอร้องและไกล่เกลี่ยให้หยุดการทะเลาะวิวาทจนแฟนสาวที่นั่งอยู่ภายในรถ
หยุดถ่ายคลิปหลักฐานนี้เอาไว้ พร้อมกับบอกให้แฟนหนุ่มขึ้นรถทันที คลิปเหตุการณ์นี้ถูกแชร์ลงในโลกโซเชียลอย่างแพร่หลาย จนมีคนเข้าไปแสดงความเห็น พร้อมกับถามว่า
ตำรวจทำแบบนี้ได้หรือ
รวมไปถึงการวิพากษ์วิจารณ์เพื่อหาผู้กระทำความผิด
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีสอบถามไปยังผู้โพสต์คลิป
ทราบว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นกลางดึกเวลาประมาณเที่ยงคืนเศษ
เข้าสู่วันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์บริเวณทางแยกปิ่นเกล้ามุ่งหน้าจังหวัดนครปฐมโดยชายคนขับรถกระบะเล่าว่าชายที่อ้างตัวเป็นตำรวจได้ขับรถเก๋งมาปาดหน้ารถกระบะของ
จากนั้นเขาจึงขับรถเลี่ยงมาตลอดทาง กระทั่งสังเกตเห็นว่ารถเก๋งคู่กรณีได้ขับตามหลังมา

พร้อมกับเปิดกระจกแล้วยกนิ้วด่าทอ

จนเกิดการทะเลาะวิวาสตามที่เห็นในคลิป

ขณะนี้ยังไม่ทราบว่าชายคนดังกล่าวเป็นตำรวจจริงหรือไม่
และที่โพสต์คลิปนี้ไม่ได้ต้องการพาดพิงองค์กรตำรวจ

แค่อยากให้เป็นอุทาหรณ์ต่อผู้ที่เจอเหตุการณ์เช่นนี้

ที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเช้าของวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพที่เห็นเป็นคลิปที่บันทึกได้จากกล้องหน้ารถคันหนึ่ง
ขณะกำลังสัญจรมาตามปกติ
ในขณะนั้นรถตู้ที่อยู่เลนขวา
ขับเปลี่ยนเลนไปอยู่เลนซ้ายอย่างกระทันหัน

แล้วก็ไปเฉียวกับรถกระบะที่อยู่เลนซ้าย
ซึ่งจังหวะนั้นก็มีรถจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมาด้วยความเร็ว
ก่อนจะชนท้ายรถตู้เข้าอย่างจัง
กระเด็นถลายไปชนกับรถจักรยานยนต์อีกหนึ่งคัน

ล้มกลิ้งไปบนถนนทั้งสองคันตามที่เห็นในคลิป

ลงไปช่วยคนขี่รถจักรยานยนต์ทั้งสองคัน

ให้นำผู้บาดเจ็บส่งโรงพยาบาล
โดยคลิปนี้ถูกแชร์ต่อกันอย่างกว้างขวาง
จนมีคนเข้าไปแสดงความเห็นในหลายแง่มุม

เหตุขอให้มีสติและรีบโทรแจ้งสายด่วน หนึ่งหก